ก่อนหน้านี้ก็จะมีประเด็นเรื่องของการเตรียมบวชชีพราม
ก็คือทั้งสองคนจะไปบวชชีพรามวันที่สิบหกมีนาคม
บวชพรามขออภัยค่ะบวชพรามนะคะ
ที่วัดท่าไม้ บวชพระไม่น่าจะได้แล้ว
เพราะเขายืนยันมาแล้วบวชไม่ได้ นะคะก็ จะไปบวชพราหมณ์ เออ น่าจะได้แค่บวชพราหมณ์
อย่างต่ำสิบห้าวันแล้วก็ออกทุดงทันที
กับกระแสเมื่อวานนี้ค่ะที่นายโรเบิร์ตและไฮโซปอล
เตรียมบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแตงโมนะคะ
ทั้งสองคนก็ติดต่อไปที่วัดท่าไม้จังหวัดสมุทรสาคร
แล้วก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าจะบวชได้หรือเปล่า

วันนี้ทีมข่าวไปที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสมุทรสาคร
ไปคุยกับคุณหนึ่งฤทัยภูลลาภ
ผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดสมุทรสาคร

คุณหนุ่งฤทัยบอกว่าสำนักงานพระพุทธศาสนาสมุทรสาครทราบเรื่องแล้ว
แล้วประสานไปที่เลขาเจ้าอาวาสวัดท่าไม้
ทางวัดเนี่ยแจ้งมาว่าทั้งสองคนจะมาขอบวชจริง
แต่การบวชพระในกรณีนี้จะขัดกับกฎมหาเถระสมาคมฉบับที่สิบเจ็ด

เรื่องงดเว้นการให้บรรพชาอุปสมบทแก่คนต้องห้ามเหล่านี้
ที่บอกว่าต้องห้ามในคดีอาญาจึงไม่บวชให้ค่ะ
ส่วนการบวชพรามสามารถทำได้เพราะว่าไม่ขัดกับกฎของมหาเถรสมาคม

มีการประสานเพื่อจะขอรับบวชเพื่อจะขอบวชจริงนะคะ
แต่ทางนี้ทางวัดทางวัดก็ได้แจ้งว่าการบวชเนี่ย
มันจะเป็นการขัดกับกฎมหาเถรสมาคมนะคะฉบับที่เจ็ดฉบับที่สิบเจ็ดนะคะพศสองพัน
ในข้อสิบสี่เนี่ย ที่กำหนดว่าพระอุปัชฌาย์ต้องงดเว้น
การให้บรรพชาอุปสมบทแก่คนต้องห้ามเหล่านี้ในวงเล็บสาม
ก็บอกว่าคนต้องหาในคดีอาญานะคะค่ะ
ซึ่งทางวัดเนี่ยท่านท่านทราบกรณีนี้ดี
ท่านก็คงไม่มีการบวชเพื่อจะให้ขัดกับกฎมหาเถรสมาคมแต่อย่างใด
ในเรื่องของการนุ่งขาวห่มขาว ทั้งนี้ในการบวชพราหมณ์เนี่ย
ก็ไม่ได้มีความเกี่ยวเนื่องอะไรกับในเรื่องของ หลักของกฎ
มหาเถรสมาคมที่กำหนด
เนี่ยค่ะส่วนทางด้านผู้ใกล้ชิดพระอาจารย์อุเทนสิริสาโร
เจ้าอาวาสวัดท่าไม้ที่ตอนนี้อยู่ระหว่างเดินทางกลับ
จากการปฏิบัติธรรมทางภาคเหนือก็จะกลับถึงวัดในช่วงกลางดึกของคืนนี้นะคะ
ก็บอกว่าพระอาจารย์อุเทนไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์สื่อทุกแขนง
แต่ขอให้ทุกท่านที่ประสงค์จะทราบคำตอบของการบวชพรามของทั้งสองคน
มาที่วัดท่าไม้ในวันที่ สิบหก มีนาคม
เวลา สิบสี่ นาฬิกาที่ลานโพจะให้รายละเอียดกันวันนั้นเลย

แล้วก็จะออกไปทุดงกับหลวงพี่อุเทนที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ก็คือสรุปบวชพระไม่ได้แต่บวชพรามได้นะคะ
ส่วนช่วงนี้นะฮะคุณปอคุณโรเบิร์ตก็ตระเวนทำบุญเหมือนกัน
เพราะเมื่อเช้าทีมข่าวของเราโทรไปสอบถามคุณปอคุณโรเบิร์ต
ทำอะไรอยู่นะฮะอยากสัมภาษณ์คุณปอเหลือเกิน
ประเด็นตอนนี้ดราม่าออกมาอีกเยอะเลยแล้วก็ใกล้จะปิดคดีแล้วเนี่ยนะฮะ
บอกว่าผมกำลังทำบุญอยู่ครับพี่นักข่าวครับ
ตอนนี้ผมทำบุญอยู่ แต่ส่งคลิปมาให้เราเหมือนกัน
นี่ฮะเจ็ดโมงเช้าเมื่อเช้านี้นะฮะ
โดยคุณปอไฮโซปอหรือว่านายตานุพัฒน์

แล้วก็นายภัยบูลตรีกาญจนานันต์หรือว่าโรเบิร์ต

ถวายสังขทานกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลส่วนบุญให้แก่คุณแตงโม
ที่วัดพระปฐมเจดีราชวรมหาวิหารนะครับ
ที่ตำบลถนนขาดอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะฮะ
โดยทั้งคู่มาด้วยการสวมเสื้อสีขาว
หลังจากทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้คุณแตงโมเสร็จแล้ว
ก็พากันไปตระเวนไหว้พระกันต่อคุณ
ตะเวนไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ทั่วทุกพื้นที่ของบริเวณวัดแห่งนี้เลย
เพื่อหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจสร้างความสบายใจ
ในช่วงที่มีกระแสข่าวการโจมตีถึงการเสียชีวิตของคุณแตงโม

รุปสำนวนคดีแล้วเมื่อเช้านะทีมข่าวโทรไปนะ คุณปอแบบนี้ บอกแบบนี้โอ้ช่วงนี้ผมไม่ไหวแล้ว ผมเครียดเหลือ เกิน นะฮะผมทำบุญอยู่ผมแค่ส่งภาพมาให้ดูแล้วกันนะ ค่ะ อืมอืม ค่ะ

ค่ะ อ่าไหน